เพราะว่าเมื่อวานก็ตั้งโต๊ะแถลงร้องห่มร้องไห้สำหรับคุณใบเตย
วันนี้จริงนะฮะต้องมีการนัดฟังคำสั่งของอายการว่าจะฟ้อง
เมื่อวานนิดหนึ่งเมื่อวานไปตั้งโต๊ะแถลง
รู้จักได้ยังไงอะไรยังไงบ้าง
ได้เงินมายังไงได้เงินค่าเช่าพระนะฮะ
ส่วนคุณใบเตยเองเมื่อวานร้องไห้
บอกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาอยู่อย่างไม่มีความสุขจริงนะครับ
แล้วก็บอกว่ารอดก็รอดไม่รอดก็คือไม่รอด
ก็คือต้องฟังวันนี้ว่าจะมีการนัดฟังคำสั่งอัยการ

ส่วนคุณใบเตยเมื่อวานบอกว่ามีเอกสารหลักฐานที่เตรียมมาพร้อม
ปีที่ผ่านมาพยายามรวบรวมเอกสารหลักฐานนี้ทั้งหมด

บอกว่าช่วงเจ็ด แปดเก้าเดือนเนี่ยงาน ไม่มีเลยนะเข้าหา หรือคนท
หลังจากที่เป็นข่าวเรื่องนี้มาไม่มีงานจ้างไม่มีคอนเสิร์ตไม่มีร้องเพลงเลย

เมื่อวานเป็นความเครียดเลยของทั้งสามคน

เมื่อวานตั้งโต๊ะวันนี้จริงต้องมีการนัดฟังคำสั่งของอายการเก้าโมงครึ่ง
ปรากฏว่าเมื่อเช้าที่สำนักงานอายการสูงสุดถนนรัชดาพิเศษนะครับ
ทางด้านของรองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุดนะฮะนายโกศลวัฒน์อินทุจันยง
เดินลงมาจากศาล

เดินลงมาจากสำนักงานอายการสูงสุด
ลงมาบอกว่าผมต้องรีบมาให้ข้อมูลกับนักข่าวก่อน

ขอเลื่อนฟังคำสั่งคดีออกไป
โดยอ้างเหตุผลว่าใบเตยมีอาการเครียดหนัก
จนต้องเข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลคือป่วย
โดยพนักงานอายการเจ้าของสำนวนคดี
พิจารณาคำร้องควบคู่ไปกับใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาล
ว่ามีเหตุผลสมควรเพียงพอหรือไม่
ที่จะสามารถเลื่อนฟังคำสั่งคดีออกไปได้หรือไม่
ทีนี้นักข่าวก็ถามท่านรองโกศลวัฒน์นะ

ที่มีหนังสือขอเลื่อนรับฟังคำสั่งคดี
ทีนี้รองโกศลวัฒน์บอกว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
โมงครึ่งจะมีความชัดเจน

ปกติหากผู้ต้องหาขอเลื่อนฟังคำสั่งคดี

ซึ่งเราจะพิจารณาและต้องดูเอกสารประกอบ
การขอเลื่อนหลักฐานทางการแพทย์ความเห็นของแพทย์เป็นต้น

หากพิจารณาแล้วไม่มีเหตุผลเพียงพอให้เลื่อนออกไป
ก็จะดำเนินการตามขั้นตอนของกระบวนการทางกฎหมายทันที
โดยจะแจ้งให้ตัวแทนของผู้ต้องหาทั้งหมดทราบ
เพื่อประสานนำตัวผู้ต้องหามาฟังคำสั่ง
หากไม่สามารถนำตัวมาฟังคำสั่งได้

แต่ในกรณีที่สามารถนำตัวมาฟังคำสั่งได้
และอายการมีความเห็นสั่งฟ้องผู้ต้องหา
ก็จะนำตัวไปยื่นฟ้องต่อสารอาญารัชดาทันที

อย่างที่รองโกศลวัฒน์รองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุดบอกว่า
เดี๋ยวนะสักสิบโมงครึ่งจะมีความชัดเจน

เพื่อขอยื่นคำร้องเลื่อนนัดฟังคำสั่งคดี
อ้างเหตุผลบอกว่าใบเตยสุธีวันภรรยา

ต้องนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล

เพื่อให้สามารถผ่าตัดได้ภายในวันนี้
และตั้งแต่ตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาในคดีนี้

บริบทด้วยบางทีว่าเราทำอะไร
ในชีวิตมันต้องให้ความเห็นใจด้วยกับสื่อบางคนที่ชอบแบบแคปชั่นไปอะไรอย่างเงี้ยต้องดูเรื่องผู้หญิง
ป่วยเขามีลูกสุภาพบุรุษหน่อย แล้วเห็นไหมล่ะหนีตั้งแต่ หนีตั้งแต่พี่โดนแจ้งข้อกล่าวหาพี่เคยหนีไหมล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เล่าทีเดียวเออ เครียดไม่ได้หนีไม่อะไรใช่ไหมครับ ใบเตยเป็นยังไงอะตอนนี้ที่ เครียดไหมพี่ตอนนี้
ครับเครียดสิ เมื่อวานก็เห็นอยู่ ไม่มีใครไม่เครียดหรอก
ก็จริงวันนี้ต้องเข้ารับฟังคำสั่งพนักงานอายการ

ฐานร่วมกันกู้ยืมเงินที่อ้างว่าเป็นการขออภัย

แล้วสำหรับผู้ต้องหาล็อตที่สามเนี่ย
รวมทั้งหมดมีแปดคนก็แน่แหละฮะดีเจแมนแล้วหนึ่ง
ใบเตยละสองที่เหลือก็คือนายฉัดชัยหรือว่าเสือโคชทินนะครับ
นายทีพัศกรหรือว่ามาร์คนะฮะนายสุรนาศนะครับ
นายอายุวัฒน์นะครับขณะที่ผู้ต้องหาในจำนวนนี้มีสองราย
คือได้แก่นายเดริวยังจำได้ไหมฮะ
ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำแล้วส่วนนายอดัมโพการีชาวฮังการีเนี่ย
หลบหนีออกนอกประเทศไปนานกว่าหนึ่งปีแล้วนะครับ
คุณผู้ชมฮะหลังจากที่ดีเจแมนมาที่สำนักงานอายการสูงสุดนะฮะ
ล่าสุดมีรายงานว่าอายการเจ้าของสำนวนคดีนี้
ได้พิจารณาคำร้องและอนุญาตให้เลื่อนฟังคำสั่งคดี
ของทั้งดีเจแมนและใบเตยออกไป
เป็นวันที่เก้าพฤษภาคมนี้
ส่วนผู้ต้องหาอีกหกมีรายงานว่า
ไม่ได้เดินทางมาฟังคำสั่งคดีตามนัดแต่อย่างใดนะครับ
ซึ่งดีเจแมนบอกว่าหากอนาคตอายการมีคำสั่งไม่ฟ้องคดี
เพราะดีเจแมนบอกว่าไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไปบนบานสารกล่าวไว้หลายที่

เท่ากับการเลื่อนนัดฟังคำสั่งของอายการเนี่ย
ครั้งนี้เลื่อนเป็นครั้งที่สองนะ เออเลื่อนเป็นครั้งที่สองแล้วนะฮะ

ก็เดี๋ยวต้องรอแหละเพราะว่าแค่เมื่อวานที่ฟังแถลงข่าว
คุณลุกซี่น้องชายของคุณใบเตยก็บอกเลยนะบอกว่าเอาจริงครอบครัวร้องไห้
จะต้องทำยังไงคุณลุกซี่ก็ยังบอกเรื่องเงินประกันตัว
เอาจริงไม่มีเงินประกันตัวนะ นะฮะ
นี่คือความคืบหน้าล่าสุดนะครับ